เพราะว่าฝ่ายหญิงคือพยายามตีตัวออกห่าง
มาก่อเหตุเอาหมอนอุดแล้วก็เอาปืนยิงกรอกปาก

แล้วก็มีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
โดยตำรวจภูทรสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็เข้าตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ตุลาคมเนี่ยนะคะ
เมื่อวันที่สิบสองเนี่ยแจ้งว่าพบ พบศพผู้หญิง
ที่ถูกอาวุธปืนยิงจนเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในซอยสุขุมวิทย์สิบเก้าที่หมู่สี่
ทีนี้จากการตรวจสอบค่ะปรากฏว่าตอนตี๓
ตีสามของวันที่ สิบสอง ตุลาคม
ผู้ชายเนี่ยไปที่โรงแรมก่อน ค่ะ
ทะเบียนยหญิงนอนเนนสี่เจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยนะคะ
ขับเข้ามาขับเข้ามาในโรงแรมที่เกิดเหตุ
แล้วคนขับเนี่ยคือนายเฟิร์สหรือว่านายดูสิต
เพียคำเมืองอายุสี่สิบปี
นายเฟิร์สหรือว่าดีเจเฟิร์สเนี่ยนะคะ

พอมาตอนเช้าปรากฏว่าพนักงาน
พนักงานโรงแรมเนี่ยเดินไปเรียกไปเคาะห้องนะ

พอเปิดเข้าไปดูปรากฏว่า
ฝ่ายนางสาวสุรีห่วงศิลาอายุ สามสิบเก้า ปีเนี่ยนอนเปลือยเสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องพัก
แล้ว บริเวณศพอะค่ะคือปากเนี่ยโดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปเจอทั้งรถไปเจอทั้งปืนของกลางด้วย
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนัดให้ไปพบแล้วก็มีการยอมรับด้วยนะ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะยิง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นี่ไงคือจะนัดไปเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์กันนี่แหละแต่

ซึ่งบอกนะบอกว่าผมไม่ได้เตรียมการจะก่อเหตุ
แต่ว่าผมเนี่ยพกปืนติดตัวเพราะว่าผมมาซ้อมยิงปืน
ส่วนทางด้านแม่ของคนตายเนี่ยนะคะบอกว่าหลังจากที่รับศพลูกสาว
ตั้งแต่ตอนที่ไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารที่ชนบุรีแล้วแหละ

ฝ่ายลูกสาวพยายามตีตัวออกห่าง

บอกว่าถ้าเกิดว่าเลิกกันเนี่ยเดี๋ยวจะยิงให้ตาย
มันบอกว่ามันขู่หลายหนแล้ว แต่เราก็บอกว่าเลิกเถอะลูก อย่าไปคบมันเลย เรารู้ข่าวไม่ค่อยดี
มันก็อย่าไปคบมันมันเอาปืนมาขู่มาอะไรเราไปคบมันทำไม
เดี๋ยวมันก็ยิงเรา ผลสุดท้ายมันก็ยิงจริงๆอะเราไม่คิดว่าลูกเราจะมาจุดจบตรงนี้ไง นี่
แม่บอกแบบนี้อันนี้ในมุมของแม่ผู้ตายนะคะคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจเนี่ยก็จะแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่น และมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่
ได้รับอนุญาต รวมถึงพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุจำเป็น ก็นำ
ตัวดีเจเฟิร์สเนี่ยส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาวันพรุ่งนี้นะคะ